ทีนี้คุณผู้ชมมาดูภารกิจของตำรวจสภวังเจ้าที่จังหวัดตากหน่อยนะครับ
ไปเจอลุงคนหนึ่งก็ชอบดื่มเหล้าเป็นชีวิตจิตใจ
แล้วถามลุงว่าเมาไหมลุงตอบว่า

ใช่เลยค่ะลุงตอบว่าไม่เมาแต่ว่าตำรวจไม่เชื่อนะคะสุดท้าย
ต้องพาลุงกลับบ้านทุลักทุเลแบบนี้ในห้องข่าวเล่าป่วนค่ะ

โอ้ยจากสภาพผมว่าไม่น่าไหวดอกครับ
ต้องพาพี่เขาไปถอนเสียก่อน
ตำรวจสภวังเจ้าจังหวัดตาก
รับแจ้งจากพลเมืองดีว่ามีชายวัยห้าสิบกว่า
น่ากลัวจะเมาสุราอยู่หน้าตลาดวังเจ้า
เมื่อไปถึงพบชายพูดจาไม่รู้เรื่อง
นั่งอยู่ข้างฟุตบาทเบื้องต้นพบขวดน้ำ
ที่ด้านในบรรจุสุราพื้นบ้าน
อันนี้อะไร อันนี้อะไร

อันนี้อะไร

มา สอง
พลเมืองดีบอกว่าเห็นชายคนนี้
นอนทิ้งตัวอยู่กลางถนน

พยุงมานอนข้างฟุตปาด
ก่อนจะแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาช่วยเหลือ
ถ้าไม่เอานอนบนฟุตบาทก็นอนกลางถนนอย่างนี้

ก็ช่วยพยุงแกขึ้นมานอนบนฟุตบาทจ้ะ
จากนั้นพี่ตำรวจก็สวมบทบาทผู้พิทักษ์สันติราช
ประคองชายเมาสุราขึ้นท้ายรถกระบะสายตรวจ
ก่อนจัดโปรโมชั่นพิเศษชุดใหญ่
นำส่งถึงบ้านที่อยู่ห่างออกไปกว่าสองกิโลเมตร
ตำรวจบอกว่าพี่ต้องไปเคลียร์กับคนที่บ้านเอาเองเด้อ
ใช่

ทำไมคนเมาเวลาถามจะบอกว่าไม่เมาเสมอเนอะ